เรียนจากแม่ของลูกที่เป็นออทิสติกคนหนึ่งนะ
ไปร้องเรียนปคม.
ให้ดำเนินคดีกับศูนย์ดูแลรับเลี้ยง
และกระตุ้นพัฒนาการเด็กแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดสมุทรประการ

บอกว่าลูกของเธอนะน่าจะถูกทารุณกรรม

พัฒนาการก็ไม่มีความคืบหน้า
คุณแม่ก็เลยต้องไปร้องเรียนแบบนี้นะครับ

จะต้องอยู่ในโรงเรียนเฉพาะทางเลยแหละ

หรือว่าทำร้ายหรือว่าลงโทษเด็กรุนแรงหรือเปล่า
นี่นี่นายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์

พาคุณแม่ของเด็กออทิสติก
ที่ถูกครูพี่เลี้ยงทารุณกรรมนะฮะ
เคยฝากไว้ที่ศูนย์รับเลี้ยงกระตุ้นพัฒนาการเด็กแห่งหนึ่ง

ทีนี้ทั้งคุณแม่ทั้งนายรณรงค์
เข้าร้องเรียนขอความเป็นธรรมกับตำรวจปคม.

ถูกผู้มีอิทธิพลแทรกแซงด้วยนะ

ถูกกระทำทารุณในศูนย์รับเลี้ยงแห่งนี้นะครับ

เกี่ยวกับเรื่องของคดีที่บันทึกไว้ที่สพบางแก้ว
มาให้ตำรวจชุดนี้ได้ดูเลย

ของโรงพยาบาลลำปางวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนะครับ

ฝากลูกเข้าสถานรับเลี้ยงเด็กบกพร่องแห่งหนึ่ง

แต่พอโควิดมาก็เลยงดเยี่ยม

โดยศูนย์แจ้งว่าลูกไม่ค่อยทานข้าว

ลูกไม่มีพัฒนาการมากเท่าที่ควร

จับมือจับเท้าลูกแค่นี้แหละคุณ
ลูกผอมกระหล่องมากเลยแม่บอก

ใช่ครับแล้วข้อมือข้อเท้าเป็นแบบรอยแบบนี้คุณ

แม่บอกเอ๊ะรอยอะไรเชือกมัดหรือเปล่า
ถูกมัดถูกรั้งไว้หรือเปล่า
และมีบาดแผลคล้ายแผลติดเชื้อบริเวณทวารหนักด้วยนะฮะ

เกิดจากการใช้ถุงทรายถ่วงเพื่อให้ทรงตัว

เกิดจากการแพ้ผ้าอ้อมสำหรับเด็ก
และเด็กเกาจนเกิดแผลบริเวณโดยรอบ

ทำใจไม่ได้จริงเห็นสภาพลูกเป็นแบบนี้นะครับ

คุณแม่ได้สอบถามผู้ปกครองคนอื่นๆไหมคะว่า

มีไลน์กันเลยไม่ได้รู้จักกันเลยค่ะกับท่านอื่น

เพราะว่าน้องมีการถูกล่ามโซ่
อ่าดูจากแผลแล้วคุณหมอตรวจร่างกายค่ะ น่าจะเกิดจาก คุณหมอบอกว่าไงคะ
โดนล่ามค่ะ อ่าข้อเท้าค่ะ หมายถึงแผลที่ข้อมือ ข้อเท้า คุณแม่คะสอบถามถึงความรู้สึกหน่อยที่ลูก

เสียความรู้สึกแล้วแบบ รับไม่ได้ร้องไห้วันนั้นเห็นลูกคือแบบลูกทั้งผอมแบบคืออยู่กับเราเขาไม่ผอม แล้วเขาให้เหตุผลว่าน้องไม่กินข้าว แต่เราไม่เชื่อเพราะน้องอยู่กับเราน้องเป็นเด็กที่กินเก่งมาก โอ้โหแม่บอกว่าน่าจะโดนล่ามนะ
แล้วตอนศูนย์เขาส่งรูปถ่ายมาให้แม่ดูคือ

ทีนี้สำหรับใบรับรองแพทย์ที่คุณหมอระบุออกมานะครับ
ผอมคือน้ำหนักน้อยขาดสารโปรตีนแล้วนะ
มีกลุ่มแผลติดเชื้อเก่าบริเวณอวัยวะเพศและทวารหนัก
มีกลุ่มแผลเป็นเก่าคล้ายกับรอยเล็บคุณ
โคนต้นแขนทั้งสองข้างและโคนขาด้านขวา
อีกกลุ่มแผลหนึ่งก็คือแผลเป็นที่หางคิ้ว
แผลถลอกสะเก็ดลอกที่โหนกแก้มขวาและหก
แผลเป็นสีคล้ำขนาดกว้างสักเซนกว่า

และอีกกลุ่มแผลนะคุณยังไม่หมดเลย
แผลเป็นสีจางเส้นบางคล้ายแผลบริเวณ
เหนือข้อเท้าซ้ายลักษณะคล้ายถูกล่าม
ทีนี้ต้องแจ้งความไว้ที่สพบางแก้ว
ทีนี้ก็กลัวเรื่องจะช้ากลัวคดีจะช้า
ก็เลยมาที่นี่อีกฮะตำรวจปคมนะครับ
อยากให้ตำรวจส่วนกลางเป็นผู้ดูแลคดีคุณ
ดูสิเด็กเนี่ยแม่อุตส่าห์ไปฝากไว้

โอ้โหถ้าคุณเห็นลูกคุณเป็นแบบนี้ใจสลายนะ

คนเป็นแม่ทุกคนเห็นสภาพแบบนี้รับไม่ได้ค่ะ